มาดูเรื่องของน้องกัปตันอายุห้าขวบค่ะที่คุณพ่อเป็นตำรวจแล้วก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
ว่าน้องกัปตันหายออกไปจากบ้านที่จังหวัดเชียงรายตั้งแต่ช่วงเที่ยงสี่พฤษภาคม
แล้วก็เลยประกาศผ่านทางเฟซบุ๊คให้ช่วยกันตามหามีคนบอกว่าเห็นรถตู้คันนึงมากับผู้ชายสูงอายุ
มาสั่งอาหารคาดว่าเป็นน้องแน่จากการตรวจสอบเอาไม่ใช่แต่สุดท้ายเจอน้องนะคะ
เจอน้องแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้ชาวบ้านเขาไปเจอในสวนห่างจากบ้านไปสองกิโลไปเจอโดยบังเอิญ
แต่ว่าสภาพน้องเนี่ยเปื้อนโครนทั้งตัวสภาพอิดโรยไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย
แต่เล่าย้อนเหตุการณ์กันนิดนึงค่ะเหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากคุณพ่อของน้องกัปตันเนี่ยนะคะเป็นตำรวจ
ตำรวจรีวัชิรกรรวมจิตเป็นตำรวจสังกัดสพแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตาก
โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะคะบอกว่าให้ช่วยกันตามหาลูกชายหน่อย
ว่าน้องกัปตันอายุห้าขวบหายตัวออกไปจากบ้านที่บ้านห้วยเมงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงสี่พฤษภาคม ข้อมูลเบื้องต้นคุณพ่อบอกว่าน้องกัปตันเนี่ย
วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านบ้านก็มีรั้วรอบขับชิดมีน้าสาวมีคุณยายคอยดูแลอยู่
แต่ช่วงที่น้องหายไปเนี่ย คุณยายกับน้าไปเตรียมอาหารกลางวัน
พอจะออกไปเรียกให้มากินข้าวอ้าวไม่อยู่แล้วก็ตามหากันทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้านก็ไม่เจอ
คือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยระดมคนในพื้นที่เป็นร้อยคนเลยนะคะ
ห้วยริมแม่น้ำโขงแต่ก็ไม่เจอแล้วก็ทางคุณพ่อของน้องได้รับการประสาน
จากตำรวจภูทรเชียงรายนะคะบอกว่ามีเจ้าของร้านลาบปลา
ท่าสายถนนบายพาสบอกว่าเห็นน้องกัปตันมากับผู้ต้องสงสัยเป็นผู้สูงวัยสองคน
ขับรถโตโยต้าสีบรอนเงินกระจกหน้ารถติดสติ๊กเกอร์ว่ารถรับส่งนักเรียน
จอดที่ร้าน ทั้งสามคนเดินไปนั่งในร้าน
ชายสูงวัยคนที่ตัวใหญ่เนี่ยสั่งน้ำอัดลมให้กับเด็กผู้ชายคนนึง
ให้ดื่มกินเหมือนกับเด็กหิวน้ำมากเท่าที่สังเกตเด็กอาการอิดโรยเลย
ส่วนผู้ชายสองคนที่เป็นคนสูงวัยเนี่ยหน้าตาก็เคร่งเครียด
ทางร้านทำเข้ากล่องเสร็จคิดตังค์ยื่นเข้ากล่องให้
ชายสูงวัยคนนี้ก็พาเด็กผู้ชายคนนี้ขึ้นรถตู้
่งหน้าไปทางทิศใต้ทางถนนพะหนโยธิน
ก็ไปออกจังหวัดพยาวไปออกเชียงใหม่ได้
แล้วก็มาเห็นว่ามีคนโพสต์ประกาศตามหาเด็กผู้ชาย
เจ้าของร้านล่าปลาคนนี้ก็เลยคิดว่าน้องกัปตันแน่
เห็นช่วงเวลาประมาณสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะ
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบรถนะคะ
ตรวจสอบรถต่างถิ่นที่เข้ามาในหมู่บ้าน
มีสามคันเป็นรถกระบะสองคันเป็นรถเก๋งหนึ่งคัน
แล้วก็ตรวจสอบรถตู้คันที่เขาบอกว่าอาจจะมีน้องกัปตันนั่งอยู่
ปรากฏว่าไม่เชื่อมโยงกับตัวน้องก็เลยไม่น่าจะใช่
รถคันนี้สุดท้ายแล้วไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะคะ
แล้วก็ไปเจอน้องเนี่ยแปดโมงเช้าเมื่อวาน
คือชาวบ้านไปเจอไปเจอน้องกัปตันในสวนผลไม้ห่างจากบ้านไปสองกิโลค่ะ
คนที่เจอชื่อว่านายกิตติพงศ์วงชัยและนายศรีแก้วบุญทันชาวอำเภอชาวบ้านห้วยกอก
เขาบอกว่าเจอน้องโดยบังเอิญจริงคือเขาไปออกหาหนูหาของป่าค่ะ
เจอน้องในสภาพอิดโรยเปื้อนโครนทั้งตัวไม่ใส่เสื้อผ้า
ก็เลยพาไปล้างตัวในลำห้วยแล้วก็อุ้มไปส่งที่บ้าน
ฟังเสียงชาวบ้านที่เจอตัวน้องกัปตันนะคะ นอนเปื่อย นอนเปื่อยตาเหลือกนอนพิงพิงก้อนหินไว้ครับ ตัวนี่ เต็มในขี้โคลนครับ อิดโรยเนาะ รองท้องรองเท้ามีไหม ไม่มี
อืมพอเจอน้องเนี่ยคุณพ่อของน้องก็โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ว่าเจอน้องกัปตันแล้วครับน้ำตาพ่อจะไหล
ใครมันทำได้ขนาดนี้เสื้อผ้าน้องหายหมด
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ความช่วยเหลือ
เจอตัวห่างจากหมู่บ้านไปประมาณสองกิโลเมตร
ตอนนี้ส่งโรงพยาบาลแล้วสันนิษฐานว่าเอาน้องกลับมาปล่อยไว้
เพราะเป็นข่าวดังคุณพ่อโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้นะคะ
รถตู้ที่มีคนสงสัยตอนแรกตำรวจเขาก็เรียกมาถามแล้วนะ

ปรากฏว่าเด็กที่อยู่กับรถตู้ก็มีเด็กแต่ไม่ใช่น้องกัปตัน
เป็นคนละคนค่ะคุณพ่อก็เลยบอกว่าหยุดโพสต์ภาพรถตู้ได้แล้ว
เพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยน้องกัปตันไม่ได้ไปกับรถตู้คันนี้
คือไม่ใช่แก๊งรักเด็กโดยรถตู้คันนี้แต่ว่าเหมือนกับพ่อก็ยังสงสัยอยู่ว่าลูกจะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
คือพ่อสงสัยว่าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเพราะว่าตัวน้องเองก็ไม่ได้ชอบเดินเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้น
แล้วก็ยังเด็กมากอะนะคะทีนี้เราก็เลยไปคุยกับที่ทางโรงพยาบาลด้วยอะนะคะ
แล้วก็ไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้คือน้องกัปตันเนี่ยพอเจอตัว
เจ้าหน้าที่ก็รีบส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของ
เพราะว่าตามตัวของน้องมีรอยแผลเป็นรอยเหมือนกับรอยย่ารอยกิ่งไม้บาดนะคะ
แต่น้องยังพอมีสติพูดคุยกับคุณหมอได้แต่ว่ายังอ่อนเพลียแล้วก็มีอาการภาวะอยู่เล็กน้อย
ซึ่งจุดที่พบน้องเนี่ยนะคะคือค่อนข้างจะลึกเข้าไปจากสวนเป็นป่าเลยอะค่ะ
พื้นที่ตรงนี้นี่ค่ะเป็นสภาพป่าระหว่างห้วยเมงกับห้วยกอก
คือต้องเดินเท้าเข้าไปแล้วก็เดินเข้าไปยากนะคะ
คนหาของป่าเองยังบอกเลยว่ามันเดินเข้าไปยาก
ตรงนี้ต้นไม้ขึ้นรกทึบถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็จะยิ่งอันตรายมาก
โดยเฉพาะเด็กอายุแค่ห้าขวบเข้าไปยากพอสมควร
ตำรวจไปถามคุณตาของน้องกัปตัน
คุณตาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะคุณตาบอกว่าน้องกัปตันเนี่ย
ร้องตามคุณตาจะเข้าไปในสวนผลไม้ด้วย
แต่ตาไม่ให้ไป น้องก็กระโดดขึ้นรถกระบะ
คุณตาก็อุ้มลงแล้วก็พากลับเข้าบ้านเลยสันนิษฐานว่า
ที่น้องเข้าไปในป่าอาจจะเป็นไปได้ว่า
พอคล้อยหลังอะค่ะพอคุณตาออกไปแล้วเนี่ย
น้องอาจจะเดินออกมาจากบ้านตามคุณตาไป

สวนที่ไปทางน้ำตกห้วยเมงก็จะไปทางขวา
แต่น้องอาจจะหลงน้องอาจจะเลี้ยวไปทางซ้าย
ก็เลยไปในจุดที่มันเดินเข้าไปค่อนข้างยาก

ก็ไปยังจุดที่พบตัวน้องอะนะคะ ลุงสมชายเนี่ยซึ่งเป็นตา ว่าเด็กคนนี้เนี่ยร้องไห้ตามลุงเขามา
สวน หลังจากนั้นเขาก็กระโดดขึ้นรถของลุง ลุงก็อุ้มเด็กลงจากรถ แล้วลุงเขาก็ขับรถมา ขับรถมาที่สวน แล้วลุงเขาก็ไม่ได้ดูว่าเด็กนั้นอยู่
ที่ไหนอย่างไร หลังจากนั้นลุงเขาเข้ามาที่สวนเสร็จป๊บ อ่า เด็กก็ วิ่งตามลุงมาลุงเขาก็ไม่รู้ หลังจากนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเด็กหายไปที่ไหนอย่างไร
จนกระทั่งมาทราบอีกทีว่าประมาณเวลา สิบสามนาฬิกาเด็กก็หาย
ส่วนตำรวจก็เน้นประเด็นเรื่องของรถตู้อีกรอบหนึ่งนะคะ
บอกว่าที่มีคนเห็นว่ามีคนอุ้มน้องกัปตันขึ้นรถตู้ไปเนี่ยนะคะ
คือรถตู้คนขับรถตู้ในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ตำรวจเรียกตัวมาแล้วนะคะมาพบกับตำรวจพบกับเจ้าหน้าที่แล้ว
ก็มีการยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องกัปตัน

ทีนี้บาดแผลตามร่างกายของน้องอะค่ะ
สันนิษฐานว่าระหว่างเดินเข้าไป อากาศน่าจะร้อน
แล้วก็อาจจะมีการระคายผิวโดนใบไม้โดนย่าบาดอะไรแบบนี้นะคะ
ที่น้องพบน้องไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ย

ระหว่างทางมีลำห้วยที่ต้องข้ามหลายจุด
น้องก็เลยอาจจะเปื้อนโครนจากลำห้วยนะคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของค่ะ

สิบตำรวจรีวัชรกรก็บอกว่าตอนนี้อาการของน้องดีขึ้น

แต่พอพูดคุยได้แต่พ่อบอกว่าน้องกัปตันไม่ยอมพูดถึงเรื่องเข้าไปในป่าเลย

ส่วนเสื้อผ้ากับรองเท้าของน้องค้นหาตามเส้นทางก็ยังไม่เจอ
คุณพ่อเลยบอกว่าอยากจะให้เรื่องคลี่คลายเพื่อความสบายใจของครอบครัวด้วยนะคะ
ด้วยเหตุที่ว่าคือน้องเนี่ยมีบาดแผลตามตัว

แล้วที่เท้าไม่มีแผล

ทั้งนั้นคือพ่อก็สงสัยว่าถ้าเจอแบบไม่มีรองเท้าแล้วน้องเขาเดินเท้าเปล่าไปเนี่ย

มันเอ๊ะใครอุ้มไปทิ้งเอาไว้หรือเปล่า

คือจุดที่พบน้องเนี่ยเป็นสโลปลงไปด้วยทั้งสามด้านเนี่ย

ก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบอีกหน่อยได้ไหม
ว่าน้องเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
เพราะพ่อบอกว่าปกติให้เดินข้ามห้วยเองเนี่ยยังไม่ยอม
แล้วน้องไม่มีทางไปไกลบ้านแบบนี้ปกติไม่ค่อยไปไหนไกลอยู่แล้ว
คุณหมอบอกพ่อด้วยว่าโอ้โหถ้าเจอน้องช้ากว่านี้อีกแค่ชั่วโมงนึงนะ

แล้วก็โชคดีมากที่ไม่เจอสัตว์มีพิษไม่พลัดตกน้ำ
เพราะว่าระหว่างทางแม้ลำห้วยจะแห้งอะนะคะ
แต่มันก็มีช่วงสระน้ำลึกที่ชาวบ้านขุดเอาไว้
เพื่อสำรองน้ำเอาไว้ใช้ในพื้นที่การเกษตร
พ่อบอกว่าตอนนี้ดีใจมากที่พบน้องนะคะ
ขอบคุณทุกความช่วยเหลือนะคะ
แต่ก็ขอร้องโลกโซเชียลด้วยว่าหยุดแชร์รถตู้ด้วยนะคะ
เพราะว่าชัดเจนแล้วว่ารถตู้ไม่เกี่ยวข้อง ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งตัวไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
ในส่วนของน้องเองก็จะต้องตรวจเรื่องของสุขภาพจิตสภาพจิตใจเพิ่มเติมด้วย
แต่คนก็ยังสงสัยกันหลายกระแสนะคะในโลกโซเชียลอะค่ะ
คือคนสงสัยว่าเอ๊ะน้องจะเดินเข้าไปเองได้จริงหรือเปล่า
เพราะว่าจากภาพที่เราให้เห็นพื้นที่ก็ค่อนข้างจะเป็นป่ารกทึบ
บางส่วนเขาไม่แน่ใจชาวเน็ตอะนะเขาไม่แน่ใจ
เพราะว่าเขามองว่าผู้ใหญ่เองยังเดินเข้าไปไม่น่าจะได้เลย
แล้วก็แปลกใจว่าระหว่างทางถ้าน้องเดินไปเองนะ
ก็ต้องมีชาวบ้านชาวสวนที่อยู่แถวนั้นน่ะน่าจะมองเห็นบ้าง
ทำไมไม่มีใครเห็นเลยแล้วก็ทำไมระหว่างทางน้องไม่ร้องไห้
เพราะถ้าห่างออกไปแค่ประมาณสองกิโลค่ะระหว่างทางน้องอาจจะต้องแบบร้องไห้บ้างแหละ
แต่บางคนก็บอกว่าอาจจะเด็กมากอาจจะไม่ทันได้ร้องไห้ก็เดินเข้าไปอะไรแบบนี้
ดังนั้นตอนนี้ก็เลยยังมีข้อสงสัยอยู่นะคะว่าน้องไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร
คือห้าขวบนี่ จะว่าเด็กเกินไปก็ยังก็ไม่ก็ไม่เด็กไปแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้โตมากใช่ไหมใช่ค่ะต้องรอให้น้องเล่าให้ฟังมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
หนึ่งวันกับหนึ่งคืนที่ไปอยู่ในป่าเนี่ยนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงจริงนะค่ะ